ที่จังหวัดสุราธานีเนี่ยเพื่อนรักทะเลาะกันเองนะฮะ
แล้วก็มีการกลับบ้านไปคว้าปืนมายิง

ล่าสุดสารอนุมัติออกหมายจับแล้วนะครับ
ปมสังหารมาจากความขัดแย้ง
ในเรื่องของการจัดงานประจำปี

ตำบลปากแพรกอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
หน้าบ้านตรงโต๊ะหินอ่อนพบร่องรอยกองเลือด
เหตุนี้มีนายคมกริจบางเจริญหรือเก่งอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

ผู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายอำนวยมะยะเฉียว
หรือเอกอายุสี่สิบสองปีซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน
หลังก่อเหตุแล้วได้ขับรถกระบะไม่ทราบทะเบียนหลบหนีไป
สมพงษ์เย้มประยงอยู่ในเหตุการณ์เปิดเผยว่า
ได้นั่งดื่มสังสรรค์อยู่กันหน้าร้านตั้งแต่บ่ายสาม
จากนั้นนายอำนวยได้คุยกับนายคมกริจ

ทุกครั้งในอำนวยคนก่อเหตุจะช่วยเหลือเพื่อนเป็นอย่างดี
ครั้งนี้นายอำนวยเป็นคนจัดอยากให้นายคมกริจช่วยเหลือบ้าง
แต่นายคมกริจก็บอกว่าจะช่วยเท่าที่ช่วยได้
แล้วก็มันท้าทายกันอีกว่ากูแน่มึงแน่ แล้วก็มันออกมายืน แล้วก็ท้าทายกันอยู่นั่นแหละท้าทายก็ชักปืนยิง อลิสาทองขาวอายุ สามสิบเก้า ปีภรรยาของผู้เสียชีวิต
ไปรับร่างนายคมกริจที่อาคารนิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี
บอกว่ากลุ่มคาวบอยจะมีแยกกันแต่ละกลุ่ม

ส่วนสามีเธอกับคนก่อเหตุอยู่ในกลุ่มคาวบอยดอนศักดิ์
จะมีมิตติ้งประจำปีเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ที่ผ่านมาสามีเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงาน
แต่ครั้งนี้สามีค้านให้เลื่อนการจัดมิตติ้งออกไปก่อน
เพราะกลุ่มคาวบอยสุราธานีจะจัดมิติ้งเดือนมีนาคม
หากกลุ่มดอนศักดิ์จัดก่อนเท่ากับเป็นการตัดหน้ากัน
พอสามีไม่ออกตัวช่วยเต็มที่ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ
ซึ่งตอนที่สามีถูกยิงลูกชายวัยสามขวบก็เห็นคาตา
แฟนกำลังอุ้มลูกอยู่ตอนนั้น
เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่ามีเรื่องอะไรมากมาย
แต่พอเห็นกลับมาแฟนคงคิดว่ามาเถียงกันธรรมดาหรือมาเคลียร์อะไรอย่างนี้
ก็เลยวางลูกลงมึงเอาปืนมาขู่กูเหรอ
มึงได้รู้ไว้มึงพาปืนมาหากูแล้วก็แป๊บเดียวก็ยิงเลย
มันเกินไปอะยิงต่อหน้าลูกอะ ลูกกรีดร้องแล้วยังยิงซ้ำนัดที่สอง
ลูกกรีดร้องอย่าทำพ่อแล้วยิงซ้ำเนี่ยคือแบบ ไม่ใช่คนแล้วอะ
ก็ไม่น่าจะพูดเพราะพี่พูดได้แค่กับคน
พี่คิดว่าเขาไม่ใช่คนก็ไม่ควรจะไปคุยอะไรกับเขาแล้ว
ตำรวจได้นำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านพักของผู้ก่อเหตุและแม่ของผู้ก่อเหตุ
และสารจังหวัดสุราธานีออกหมายจับนายอำนวยในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน